อีกสักหนึ่งเรื่องของความเชื่อกับจอมปลวก
เขาบอกว่าถ้ามาอยู่แถวบ้านแล้วก็แหมอาจจะให้โชคให้ลาบก็ได้
ลองบุกไปที่บ้านหลังนี้ดูครับ
แล้วจอมปลวกรูปร่างที่นี่ไม่ธรรมดา ด้วยนะ อะ ไหนไหน
ค่อยดูกันไปก่อนนี่เห็นบ้านหลังนี้ไหม
ดูเหมือนมีการก่อสร้างเขาทำนู่นทำนี่อะไรใช่ป่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบ้านเลขที่เก้าสิบหกหมู่เจ็ด
บ้านห้วยสายขาวตำบลวังเพิ่มอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
เจอแล้ว นี่นี่นี่เขาว่ากันว่าจอมปลวกเนี่ย

จาย คล้ายไหม ใช่ คล้ายนะ คล้าย

คุณวิเชียนประสงค์สุขผู้ใหญ่บ้าน

ขณะที่ทุบฝาผนังชั้นล่างของทางขึ้นบันไดบ้านนะ

พอทุบเจอเธอแล้วโอ้ตายแล้ว

เดี๋ยวนี้อะไรก็ฟ้องเฟซบุ๊กหมด

ไม่ได้ฟ้องโพสต์ลงเพื่อสอบถามความคิดเห็น

คนกดไลค์กดแชร์กันเยอะ

เป็นเฟรนด์กันในเฟซบุ๊กก็เห็นก่อนไง
เอางี้ละกันก็พากันมาเลย

เขาบอกว่าโอ้ยมาแบบนี้น่าจะให้โชคให้ลาบหรือเปล่า

บ้านหลังนี้สร้างมาแล้วประมาณสักสิบหกปี

ไม่เคยฝันเกี่ยวกับจอมปลวกแต่อย่างใด
แต่อย่างนี้พอพบกับจอมปลวกนี้แล้ว

มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต

บางสิ่งบางอย่างให้ตัวเขาและครอบครัว
ได้รู้ว่าการสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ยนะ
มันจะนำมาซึ่งโชคลาภ

ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะจะ
มาดีหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกแต่ถ้าจอมปลวกขึ้นแบบนี้ก็อย่าไปยุ่งเลย
แบบนี้ถ้ามันไม่ได้ไปกีดขวางการก่อสร้างบ้านของคุณนะ
แต่มันดูแบบแข็งแรงเนอะจอมปลวกใช่ไหม
แต่ก็ไม่แน่ใจถ้าเกิดมีจอมปลวกแล้วถ้าจะสร้างบ้านจริงก็ต้องไม่รู้ต้องกำจัดหรือเปล่า
ยังไงเนาะเพราะว่าปลวกกับบ้านเนี่ยไม่น่าจะเข้ากันได้อยู่แล้ว

อันนี้ พูดหลักการทั่วไป หรือต้องยังไงมันเป็นความเชื่อด้วย
แต่ขณะเดียวกันมันก็คืออาจจะทำลายบ้านหรืออะไร
อันนี้ก็อาจจะต้องหาข้อมูลกันอีกทีหนึ่งเนาะคุณผู้ชม